การแชร์กันต้องเรียกว่าแชร์อย่างหนัก
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาในโลกโซเชียลนะคะ

แต่ปรากฏว่าแม่ค้าสวนกลับมาบอกว่า
เอาแต่ปิดเอาแต่ปิด แล้วมาตรการเยียวยา ค่ะ

ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยค่ะ ถ้าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือก็ปล่อยกันตามอำเภอใจตามอะไรต่างๆ การควบคุมการแนะนำมันยากนะพี่นะ คุณวางแผนได้ แต่เขาเลิกงานโรงงานวางแผนให้เขาไหม โรงงานกว่าจะขับรถมาถึงวางแผนได้ไหม ทางราชการมีอะไรที่
องรับบ้าง ทางราชการมีแต่คำพูดว่าขอ และขอ แล้วประชาชนขออะไรมั่ง

พี่ให้เราพูดนานเราก็ต้องฟังพี่พูด

ข้าราชการไม่เคยมีมาให้

ที่ไม่มีเยียวยาใดทั้งสิ้น

เขามีมาตรการรองรับทุกอย่าง

หัวหน้าคุณบ้างให้ไปบอกผู้ว่าบ้างว่าประชาชนเป็นยังไงเพราะเขายอมกันทั้ง
แต่มันมีประชาชนอย่างฉันนี่ไงที่ไม่ยอม

แล้วเขาเลิกก็มาถึงเย็นนะคะ

มันไม่มีมาตรการเยียวยาให้เขาอะนะคะ
เจ้าของร้านอาหารที่อายุทยาเนี่ย

ไม่ให้ขายอาหารเกินเวลาที่ทางจังหวัดกำหนด

มีความผิดตามพรกรฉุกเฉินด้วย
เจ้าของร้านอาหารก็ยืนฟังเงียบก่อนนะคะ

เหมือนระบายความในใจอันยาวเหยียด

โดยบอกว่าเนี่ยต้องมาทำตามมาตรการของจังหวัดที่ออก

แล้วประชาชนขออะไรจากทางภาครัฐได้บ้าง

ชาวเน็ตจำนวนมากก็มาแสดงความเห็นค่ะ
แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณป้าพูด

ผู้สื่อข่าวของเราค่ะวันนี้เลยเดินทางไปพบกับ
รองผู้กำกับการป้องกันและปรับราม
สพพระอินราชาที่ปรากฏในคลิปเนี่ยค่ะ

แล้วก็ไปขอความร่วมมือร้านค้าต่างที่เปิดเกินเวลา

อยู่และมีลูกค้ายืนอยู่หน้าร้านด้วยก็เลยลงไปแนะนำและขอความร่วมมือ
แต่จังหวะนั้นก็เข้าใจนะคะว่าเป็นความอัดอั้นตันใจของแม่ค้า
ช่วงนี้เนี่ยค้าขายก็ลำบากเศรษฐกิจก็ไม่ดี
ก็เลยระบายความอัดอั้นตันใจออกมาทางตำรวจเองก็บอกว่าเนี่ย
พยายามอธิบายให้แม่ค้าเข้าใจนานกว่าครึ่งชั่วโมงจึงสามารถพูดคุยกันรู้เรื่องนะคะ
และแม่ค้าก็เลยยอมให้ความร่วมมือค่ะ ส่วนทางด้านนางนงนุชก้อนทอง
เจ้าของร้านก้อนทองบอกว่าคือตอนนั้นน่ะนาทีนั้นน่ะ
ไม่พอใจจริงที่ตำรวจมาขอความร่วมมือแต่เปิดสัญญาณ
เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคือเปิดสัญญาณไซเรนมาเลยเนี่ยนะคะ
จากนั้นตำรวจลงมาพูดขอความร่วมมือให้ปิดสองทุ่มตามคำสั่งของผู้ว่า
ตัวเองก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมแม่ค้าเดือดร้อนทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้ว
แต่อย่างไรก็ตามพอมาขอความร่วมมือก็เต็มใจจะร่วมมือสิบสี่วันค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นก็ต้องมีคำตอบให้ชาวบ้านด้วยเหมือนกันนะคะ
ว่าชาวบ้านให้ความร่วมมือแล้วภาครัฐเนี่ยทำให้มันดีขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ
ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ คือรายได้รายได้จากร้านอาหารคือไม่มีเลยตอนนี้
อย่างที่เขาพูดเขาพูดง่ายคุณไม่ขายกลางคืน
คุณก็มาขายกลางวันสิคุณลองถามละพวกร้านอาหารต่างว่า
เขาปรับตัวได้อย่างเราไหมพวกเราเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดแล้ว
ประชาชนเนี่ยมันแข็งแกร่งจริงๆ ถึงได้อดทนอยู่มาได้จนบัดเนี้ย ส่วนทางด้านนายพานุแย้มศรีผู้ว่า
ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแน่นอนว่าท่านต้องเห็นคลิปนี้แล้วนะ
มีการเอ่ยถึงท่านด้วยเนี่ยท่านก็แสดงความชื่นชมตำรวจ
พยายามอธิบายหวานล้อมด้วยความอดทนและสุภาพ
เพื่อจะขอความร่วมมือในการปฏิบัติตามประกาศของทางจังหวัดนะคะ

ที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการทำมาหากิน
ตอนนี้ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันในสภาพที่ยากลำบากเช่นนี้นะคะ
แต่ท่านก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเยียวยานะ
ก็ขอให้มันสามารถทำได้ดีขึ้นจริง ได้ผล
เดินหน้าต่อไปทำอย่างอื่นได้นะคะ

ต้องดูว่าเยียวยาเป็นยังไงต่อไปนะคะ